ในฐานะตัวเองแบบเมื่อก่อนนี้ตื่นเช้าก็ต้องเจอเขา

ก็คือคุณสรยุทธ์สุทัศนจินดาซึ่งเราต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่า
เขาหายไปประมาณสักสามปีเนอะ

เป็นปกติไม่ว่าเราจะเป็นใครพิธีกรคนอื่น
ไปแล้วก็คือมันไม่มีการเรียกร้องอะต่อให้รายการจะเคยดังหรืออะไรก็แล้วแต่เราดูสินัก
เขาเป็นถือว่าเป็นสร้างประวัติศาสตร์ชาติไทยเลยนะ ที่แบบว่าจบไปปุ๊บแม้เขาหยุดไปสามสิบ ครับ
ทุกวันยังมีคนเรียกร้องเขากลับมา เมื่อไหร่จะกลับมาเมื่อไหร่จะกลับ ว่าเมื่อไหร่จะกลับมา
แปลกซึ่งไม่เคยเกิดปรากฏการณ์นี้ในวงการบ้านเรานะฮะที่แบบว่าพิธีกรหรือคนข่าวคนไหนที่แบบว่าหยุด
หยุดงานแล้วอาจจะมีเสียงบ่นเสียงด่าแป๊บนึงแต่เดี๋ยวสักพักนึงคนก็จะลืม
แต่สรยุทธ์เนี่ยเป็นอีกหนึ่งคนที่แบบคนไม่ลืมว่ะอันนี้คือแปลก
โดยเหตุพิเศษครับเมื่อวันที่สิบสี่มีนาคมที่ผ่านมา
เช้านี้ก็คุณสรยุทธ์เนี่ยก็เดินทางมาที่สตูดิโอทำรายการเลย

ใช่ก็คือเข้ามาที่ที่ช่องเมื่อ ช่วงเช้านะครับ อืม
ก็มาพบผู้ใหญ่แล้วก็มาทักทาย ลูกน้องทีมงานคนทำข่าว
มาเจอทางคุณไก่พาศิษย์มาเจอทางน้องไบท์
แล้วก็ได้เจอคุณหมวยอริสลาแล้วก็ได้เจอผมด้วย
คือเอาง่ายก็คือรายการเรื่องเล่าเช้านี้นั่นแหละเราชุด
มันคือนาฬิกาปลุกของคนประเทศไทย ถูกต้อง

ทุกคนแล้วก็แบบว่าแน่นอนน้องไบร์ท
น้องไบร์ทนี่อาจจะแบบว่าเป็นไปเยี่ยมพี่ยุทธ์ตลอด
ไปไปรับพี่ยุทธ์เลยด้วยซ้ำไป
ก็มีรูปอยู่แล้วก็มีคุณไก่พาสินที่คุณบอกเนี่ย
โดยระบุแคปชั่นว่าที่เดิมที่คิดถึงพี่ยุทธ์
สรยุทธ์สุทัศนจินดาหวนคืนสตูดิโอเรื่องเล่า

คุณหนุ่มกัญชัยแม่คุณก็โพสต์ภาพที่เจอคุณสรยุทธ์

คือพี่ยุทธ์เนี่ยแกมาเช้ากว่าผมอีกนะ
แกไปถึงเสร็จปุ๊บเนี่ยก็เข้าไปทักทาย
พี่น้องที่ทำงานร่วมกับแกอะไรอย่างนี้
แล้วตัวผมเองเนี่ยพอไปถึงเสร็จก็รู้ว่าพี่ยุทธมานะครับ
ก็เลยโทรหาคุณหมวยบอกว่าพี่ยุทธอยู่ที่ชั้นไหนก็
ว่าพี่ยุทธ์อยู่ที่ชั้นเก้าอยู่ในสตู
ผมก็เลยไปหาแกก็ไปเจอครับ
ก็ไปไปกราบแกไปไหว้แก นะครับ อืม
เพราะว่าเพราะว่าแกเป็นคนเก่ง

แต่ตอนนี้คือแกต้องหยุดพักสักแป๊บหนึ่งก่อน
เพื่อที่จะดูทิศทาง ของข่าวเป็นอะไรยังไง

กว่าจะห้าห้าปีหรือหกปีแล้วมั้ง มดดำ นี่ครับผม

ปกติรายการบางทีอาจจะแบบเรียกร้องแรก

แล้วก็จบไปก็จะมีลูกใหม่มา

แต่ภาพเมื่อกี้นี้คือโอเคแบบที่เขาลงลงกันอะไรอย่างนี้
แต่มันก็จะมี มี ใช้เขาอีกตัวได้ไหมหรืออีกคน
อีกตัวนะที่ชื่ออีเจี๊ยบเรียบด่วนเนี่ยนะ
ก็เอาของผมไปเอารูปผมไปลงอีกแล้วนะ
แล้วก็บอกว่าเป็นภาพแรกเนี่ยนะ
ที่กอดพี่ยุทธ์บอกว่ายินดีต้อนรับกลับมาครับพี่ยุทธ์
พอภาพที่สองก็ยังเกาะพิยุทธ์มันบอกว่าไงรู้ป่ะ
ขอบใจมากหนุ่มแล้วระบำไก่จะเต้นเมื่อไหร่ล่ะ
และภาพที่สามบอกว่าพี่ยกมือไหว้ยุทธกำลังจะกลับ
ตายจริงนึกขึ้นได้ต้องรีบธุระไว้คุยกันวันหลังนะ

เอ๊ะหรือหรือเปล่าพี่ จะได้เห็นไหมระบำไก่
หรือคนหนึ่งเชียร์แมนยูอีกคนเชียร์ลิเวอร์พูลหรือเปล่า อ่าฮะ
แต่อีเจี๊ยบนี่ลิเวอร์พูลลิเวอร์พูลฝั่งเดียวกับพิยุทธ์อยู่แล้ว

เฉียด แน่นอน แน่นอน เดี๋ยวรอดูคืนนี้เจอวูฟเป็นไง
หนุ่มเธอยังไม่หยุดเล่นขับเฮาส์อีกเหรอเนี่ย

มีช่วงฉันบ้า คุณแม่คุณแม่ลองหายสักห้าหกปีไหมล่ะ

ฉันหยุดฉันหยุดไปสามวันตอนนั้นรายการฉันยังเป็นบ้าเลย

ไม่จริงคือว่าอีบ้ามันก็เข้าเองสิอีบ้า
ก็ไม่อยากได้ภาพอันใหม่ไงเดี๋ยวพี่หนุ่มไปรับ เอาไปซ่อน
ถ้าห้าปีหนุ่มก็หกสิบแล้วนะแซยิดพอดีเลยนะครับผม

รอติดตามยังยังบอกไม่ได้เดี๋ยวต้องดูที่ดูพี่ยุทธตัดสินใจว่าจะเอายังไง

เดี๋ยวรอแต่ว่าคือไม่ไปไหนก็คือทำแน่นอน แน่นอน

เสียงเดิมความรู้สึกเดิมจะได้กลับมาอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็ในรูปแบบของข่าวของช่องสามเนี่ย
จะเปลี่ยนเป็นยังไงจะทำยังไงจะอะไรยังไงต่อไป

พี่หนุ่มอาจจะไปอ่านตอนตีหนึ่งหรือว่า

ไม่อ่านข่าวต้นชั่วโมงตั้งแต่ตีหนึ่งตีสองตีสามตีสี่ตีห้า
เบรกนิวอย่างนี้เหรอ อยู่ตลอด

คือคือตอบไม่ได้จริงคืออยู่ที่ตัวพี่ยุทธ์เอง

นะฮะ